คุณพระพรคุณผู้ชมจำหมูกระทะโต้คลื่นบ้านท่าน้ำนนท์ได้ไหม
ยังไม่ทันได้ไปเลยยังเป็นไงฮะ
ผมมีคิวให้คุณแล้วผมจองคิวให้คุณแล้ว จริงเหรอคะ?
แล้วผมจะให้พี่เต็นเนี่ยนะนั่งโต๊ะนี้ด้วยโต๊ะนี้เลย อยากไป
โต๊ะนั้นน่ะเหรอ โต๊ะนั้น น่ะเหรอ บ้านท่าน้ำ นนท์ครับ ถ้าโต๊ะนั้นว่างผมจะจองให้คุณวราพรกับทีมงานนะฮะ
พอดีผมไม่ทานหมูไปกันเดี๋ยวผมจองโต๊ะนั้นให้
หมูจะสุกไหม คือมันต้องยกเตาหนีออกมานะ หมูจะสุกจะได้กินไหมเนี่ย อะไรนะ เออ
นี่ครับจากที่เคยเป็นข่าวดัง นะฮะที่นั่งกินหมูกระทะแล้วน้ำน้ำขึ้นมาเยอะแยะ ค่ะ
คราวนี้บรรยากาศเป็นอีกแบบนึงเรือด่วน
เรือด่วนสองลำก็ขับแข่งกันมาคาดว่าต้องเร็วแหละนะครับเนี่ยฮะ
ถ้าคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกลองนึกภาพเวลารถเมย์ขับแข่งกันจะเข้าป้าย
มา เนี่ยครับ แล้วคราวนี้ คลื่นมันมาสิครับ โอ้โหอ๋อ
คลื่นมามานะครับโต๊ะริมน้ำล้มกระจายไปสี่โต๊ะ
เตาถ่านน่าจะต้องก่อกันใหม่ โต๊ะโต๊ะข้างในเข้ามาเข้ามาเข้ามา มากวักมือเรียกเพื่อน
เออได้บรรยากาศล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับคุณปูผู้จัดการร้าน
เล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเย็นวานนี้เอง
ขณะเกิดเหตุทางร้านก็ตะโกนบอกลูกค้าคลื่นมา
นะคะคลื่นมานะคะลูกค้าบางคนก็ลุก
ลูกค้าบางคนก็บอกมันจะแรงสักแค่ไหน
หลัง เกิดเหตุก็ไป บอกกรมเจ้า ท่าแล้ว นะครับนั่ง พื้น ญี่ปุ่น แบบนี้ เลย แล้วก็ม
กรมเจ้าท่าก็จะกำชับเรือต่างให้แล่นช้าหน่อย
คือลูกค้าก็ไม่ได้โกรธอะไรนะก็ตลกด้วยนะครับ
คือตั้งใจมากินหมูกระทะโต้คลื่น
ก็ได้คลื่นซัดมาเต็มๆได้บรรยากาศ

วิกฤตก็เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งไปแล้ว โอ้ถ้าดิฉันนะฮะ ฮะ
โต๊ะนั้นนะ โต๊ะนั้นก็ได้แล้วซื้อเสื้อกันฝนให้ดิฉันสัก